พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายนะคะ
เป็นเหตุการณ์วัยรุ่นสักประมาณยี่สิบกว่าคนค่ะ
เตะไล่ต่อยใช้มีดแทงกัน
ภายในงานกระถิ่นปีหนึ่งมีครั้งเดียวหลังออกพรรษา
แล้วเนี่ยค่ะมีคนได้รับบาดเจ็บเนี่ยคือกลุ่มวัยรุ่นนั่นแหละสองราย
แล้วมีชาวบ้านที่เขาวิ่งหนีตายจากการปาระเบิดกันด้วยเนี่ยนะคะ
ไปพลาดล้มหัวฟาดพื้นค่ะ
ได้รับบาดเจ็บกู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ

งานบุญงานบุญแต่ก็มีคนคิดจะทำบาปนะคะ
เนี่ยเหตุการณ์นี้แน่นอนนะคะคุณผู้ชม
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้าน
ที่เขาตั้งใจดีมาร่วมงานบุญค่ะ
โดยเฉพาะจังหวะที่มีเสียงระเบิดดังขึ้นเนี่ย
โอ้โหชาวบ้านเนี่ยวิ่งหนีตายกันชุนละมุนเลยนะคะ
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะโดนลูกหลงไปด้วย
คณะลิเกที่เขาว่าจ้างมา
ก็ต้องยุติกลางคันค่ะความสนุกมันหายไปในบัตรดน
เพราะกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่ม
เป็นกลุ่มต่างหมู่บ้านกันค่ะเจอหน้ากัน
เขม่นกันกลายเป็นทะเลาะกัน
แล้วก็เนี่ยมารุมมาตุ้มกันแบบนี้นะคะ

ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย

เห็นเห็นเขาอะวิ่งมา ตีกันหน้าวัดรอบแรกครับ แล้วก็รอบที่สองเขาก็มาชุลมุนกันตรงเนี้ย แล้วก็ได้ยินเสียง ครับ ครับ ครับ
แล้วเขาก็วิ่งไปซุดตรงนั้นครับ ครับ
ชุดละมุนหมดเลย ครับเอ่อคนที่โดนอาวุธมีดกับคนที่โดนยิงเนี่ยเห็น

ผมเห็นแค่คนเจ็บอยู่ตรงเนี้ยครับ ก็รู้สึกเสียใจอะจ๊ะ เพราะว่าไม่น่าเลยเนาะ เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้อะ ครับ ครับ ครับ
พอดีไปคุยกับหัวหน้าคณะเนาะ
คือก็ไปจ่ายเงินน่ะเนาะ
ทีนี้ก็ได้ยินเสียงเสียงดังเนอะ
ก็เลยลิเกก็วิ่งเข้าโรงก็เลยบอก
เอาเข้ามาก่อนก็เลยวิ่งลงเนี่ยมาดู

แสดงแล้ว เหลืออยู่แค่ชั่วโมงเดียวก็จบแล้ว
จบทีนี้ก็เลยต้องยกเลิกการแสดงไปกลางคัน

ทุกอย่างยุติหมดเลยความสนุกนะคะลิเกเองก็ต้องยุตินะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมหลังเกิดเหตุนะคะไปพบกลุ่มวัยรุ่นเป็นผู้ชาย
ถูกแทงได้รับบาดเจ็บสองรายชื่อว่านายเบียร์กับนายน้อยทั้งคู่อายุยี่สิบปี
อกจากนั้นนะคะยังมีชาวบ้านเป็นคุณผู้หญิงวัยกลางคน
คุณผู้หญิงคนนี้ตกใจวิ่งหนีวัยรุ่นขณะที่เนี่ยเห็นไหมคะ

คุณพี่แกเลือดอาบแบบนี้เพราะว่าล้มหัวฟาดพื้นค่ะ

ตกใจเสียงระเบิดด้วยตกใจวัยรุ่นด้วยนะคะได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดค่ะตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติของบุรีรำ
ตามไปรวบตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้วสองราย
นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพักแล้วต้องขยายผล
ตามมาให้หมดนะคะตามมาจัดการให้หมดค่ะ